คุณผู้ชมคะกลับมาเบรกนี้มาดูเหตุการณ์ส่งตรงมาจากชัยภูมิกันหน่อย
หนุ่มอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี บอกว่าตัวเองเนี่ยสอบติดนายสิบตำรวจเข้าไปที่โรงพักสภ.เมืองชัยภูมิเลยค่ะ

นายครับเออผมสอบติดนายสิบตำรวจผมมารายงานตัว
คุณค่ะปลอมตั้งแต่หัวจะหลดเท้ายันเอกสารนะคะ อยากเป็นตำรวจมากแต่

ปลอมตัวมารายงานตัวมโนว่าตัวเองสอบติดนายสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ภูมิกับเออภูมิกับเขาไม่ได้โง่นะเขาบอกว่าได้กลิ่นตุและเพราะอะไร
ปรเขาก็มีรุ่นนักเรียนเตรียมทหารเขาก็มีรุ่นนายสิบเขาก็มีรุ่น
คุณไม่มีรุ่นคุณไม่มีสิทธิ์ แต่ว่าทั้งตัวเนี่ยใช่แล้วนะ
ผมผมนี่ใช่แล้วนะ แต่แต่ดูจากภาพลักษณ์ภายนอกใช่เลยนะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายโชคชัยกรอบกระโทกหรือว่ามอสอายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
พื้นเพเป็นชาวตำบลโนนหันอำเภอชุมแพรจังหวัดชายภูมิค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องนำตัวไปสอบปากคำดำเนินคดีตามกฎหมาย
หลังจากที่แต่งเครื่องแบบข้าราชการตำรวจยศสิบตำรวจตรี
หอบเอกสารหลักฐานเข้ามารายงานตัวที่สพเมืองชัยภูมิ
แต่ทีนี้จากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยพบว่าผู้ชายคนนี้นายโชคชัยเนี่ย
ซึ่งไม่มีโชคแล้วเนี่ยนะคะไม่ได้ผ่านการสอบเข้ารับราชการตำรวจ
และการฝึกอบรมตามเกณฑ์การฝึกแบบปกติ
ตรวจสอบในซองเอกสารคุณขาที่เอามายื่นรายงานตัวด้วยเนี่ย
พบว่าจ่าหน้าซองส่งตรงมาจากทะเบียนกองกำลังพลถนนพระรามหนึ่ง
แขวงและเขตปฐุมวันกรุงเทพ ส่งถึงผู้ต้องหานี่ทำเนียนมากเหมือนมาก
ภายในซองเราไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
มีเอกสารหนังสือส่งตัวนายสิบระบุชื่อของนายโชคชัย
พร้อมกับจดหมายทะเบียนกำลังพล
หนังสือยืนยันเข้ารับการฝึกอบรมแบบรายงานการบรรจุเข้ารับราชการ
หนังสือตอบยืนยันเข้ารับราชการฝึกอบรม
สำเนาหนังสือสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยจ้า
เอกสารทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งหมดสิบเอ็ดชุดด้วยกันนะคะ
ทีนี้ ตำรวจไปสอบปากคำนายโชคชัย
ซึ่งตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้ว
นายโชคชัยบอกว่าตนเองกับเพื่อนเนี่ย
เคยไปสมัครสอบเป็นนายสิบตำรวจกระทั่งมีเอกสาร
ส่งมาทางปรายศนีย์ระบุว่าผ่านการสอบคัดเลือก
และส่งชุดตำรวจมาให้
เพื่อรายงานตัวที่สพเมืองชายภูมิ
ส่งชุดตำรวจมาให้ด้วยเหรอปกติเข้าใจดีอย่างนี้เลยเหรอ
พอมาถึงโรงพักเจ้าหน้าที่สอบถามรุ่นที่จบมาแต่ก็ไม่ตอบไม่ได้
ทีนี้เขาก็เลยตรวจสอบเอกสารที่สุดแล้วก็เลยรู้ว่าอ้าวปลอมนี่นาโชคชัย มีคำสั่งมา คำสั่งจากใคร อันนี้ไม่ทราบครับ ครับ ครับ แต่เรามีเอกสารมาเหรอ ให้ให้เรามาเป็นตำรวจที่นี่ ให้เขาบอกให้เรามารายงานตัววันนี้เหรอ เราก็ใส่ชุดมาเลย แล้วชุดเราไปตัดที่ไหน ครับ ครับผม เอออันนี้ ไม่ทราบครับเพราะว่าเขาส่งมาครับ ครับ เขาส่งมาให้ เราได้ถือเอกสารตัวนั้นมาไหม
ถือมาถือมารายงานตัวอยู่ แต่เราไม่รู้ว่าเราไม่ไม่ได้เป็นตำรวจ ครับ
คือเสียงที่สอบปากคำนายโชคชัยคนนี้
เป็นภูมิกับสพเมืองชายภูมินะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกวัฒนาชัยจันทาธุม
คือท่านบอกว่าผู้ต้องหามีความฝันไฟและไฟฝัน
อยากจะเป็นตำรวจมากยอมลงทุนค่ะ
ไปเช่าบ้านหน้าศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคสามค่ายสุรนาราย
จังหวัดนครราชศรีมาแล้วก็ไปบอกกับทางบ้านบอกว่า
สอบติดตำรวจแล้วนะญาติญาติก็เฮลาโลกันมาค่ะ
มาแสดงความดีใจแล้วมารายงานตัว
พบว่าไอ้ทั้งหมดที่อยู่ในซองเนี่ยใต้จดหมายผิดซองเนี่ย

เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบเอกสาร
นายโชคชัยปลอมแปลงขึ้นมาได้ยังไง
หรือถูกแกงต้มตุ๋นหลอกให้ปลอมเอกสาร
แต่ว่าเบื้องต้นมีการแจ้งข้อหากับโชคชัย

ในข้อหาคือ แต่งเครื่องแบบตำรวจตามพระราชบัญญัติ

มีความเข้าใจอยากเป็นตำรวจแต่ไปให้ถูกทาง
ตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจไปสอบนะคะ